เอาอีกเรื่องหนึ่งรุนแรงไม่แพ้กันนะคะสำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนต้องบอกว่าเป็นรวมมิตรนาทีชีวิตอุบัติเหตุเลยก็ว่าได้ ครับ
โอ้โหภาพแรกเรื่องแรกคลิปแรกนี่ต้องบอกว่าหวาดเสียวแล้วก็อันตรายมากจริงๆนะคะเป็นรถกระบะค่ะ
พยายามที่จะเร่งความเร็วแซงปาดขวา ถ้าแซงพ้นมันก็ดี แต่คันนี้แซงไม่พ้นค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่คุ้มเลยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมคือ โอ้โห อัดเข้าท้ายรถบรรทุกด้วยความเร็วเนี่ยค่ะ
มุมนี้จะชัดหน่อยมุมนี้ชัดหน่อยนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็ชนกระเด็นแล้วคุณผู้ชมดูนะเนี่ย
แบบนี้ฮะ โอ้โห
คือเป็นรถกระบะของนายอนุวัฒน์หินชัยศรีค่ะเขาขับแซงรถเก๋งแล้วก็พยายามจะปาดเข้าขวา
เวลาจะปาดเนี่ยแน่นอนมันต้องเหยียบคันเร่งสุดเพื่อเร่งความเร็วอยู่แล้ว ทีนี้จังหวะมันไม่ได้อะค่ะ
แล้วมันก็ปาดไม่พ้นก็เลยกลายเป็นทำให้เขาเนี่ยขับพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อบนเลนซ้ายเต็มแรง
จนกระบะเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพกันแล้วกัน คือไม่เหลือเป็นสภาพของรถแล้ว
ยู่เข้าไปแถมยังพลิกกระเด็นไปชนราวสะพานอีกแล้วก็ไฟไหม้ด้วย เคราะห์ดีมากนะคะ
พลเมืองดีเนี่ยเขารีบไปช่วยนำตัวนายอนุวัฒน์คนขับออกมาจากซากรถได้ทัน แล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ด
เพราะว่าอาการสาหัสมากค่ะ โดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่ทางด่วนมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ สามสิบแปด ค่ะ
เข้ากรุงเทพนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราช่วงจะขึ้นสะพานข้ามคลองพระยาสมุทร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเร่งสอบสวนสาเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยแหละแต่ว่าโอ้โห
ดูไม่ออกเลยจริงจริงนะคะว่าเมื่อก่อนเคยเป็นรถ อืม อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ
เป็นภาพไปดูภาพนี้คุณผู้ชมเจ้าของร้านไก่ย่างยายแพง
เขาเขาสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นี่ฮะเป็นเหตุการณ์รถพ่วงสิบแปดล้อ
ชนท้ายรถพ่วงแก๊สบริเวณสี่แยกไฟแดงและรถพ่วงแก๊สเนี่ยกระเด็นไปชนท้ายรถกระบะอีกทอดหนึ่ง
คุณผู้ชม คือรถใหญ่ชนรถใหญ่ก็ว่าน่ากลัวแล้ว
คันนี้ดันเป็นรถพ่วงแก๊สด้วยค่ะ เออคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อติดอยู่ในรถแบบนี้
ต้องใช้เครื่องตัดทางช่วยออกมาจากซากรถนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสวนกวาง
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่ารถบรรทุกพ่วงน่าจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้อง
พุ่งชนท้ายรถที่จอดติดไฟแดงอยู่อย่างจัง

โชคดีที่รถไม่ได้ระเบิดเพราะว่ามีแก๊สด้วยนะครับ
ถ้าระเบิดขึ้นมานี่หุ่นไม่อยาก จะคิดภาพนะ คะ โอ้โ ห นะฮะ

มีเด็กชายสองคนอายุแค่สิบสามกับสิบสี่ปีเท่านั้นเอง
สองคนนี้เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
จากอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์แข่งกัน
แล้วสุดท้ายก็ไปพุ่งชนรถกระบะที่สามแยกหลังมหาวิทยาลัยชินวัฒน์
ที่ถนนลาดบัวอำเภอสามโคกค่ะ
ผู้หญิงวัยห้าสิบเก้าปีที่นั่งมาในรถกระบะก็บาดเจ็บด้วยนะคะ
สอบถามคนขับรถกระบะเนี่ยเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ

มีญาติญาตินั่งมาในรถสี่คนด้วยกัน
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางสามแยก
เขาก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าซอยมหาวิทยาลัยชินวัฒน์อยู่

ขี่แข่งกันมาด้วยความเร็วค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเลยนะคะ
พุ่งชนกลางลำรถของเขา
เด็กทั้งสองคนก็เลยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ ครับ

คุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กผู้ชายที่อายุวัยประมาณนี้
คือก็เป็นช่วงของวัยกำลังพรุ่งพลาดท้าทายความเร็ว
แต่คือมันไม่คุ้มกันนะคะเวลาเกิดอุบัติเหตุทีมันคือความสูญเสียนะคะ